อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์กันเยอะมากในโซเชียลตอนนี้
มันมากขนาดไหน มันเยอะมากคือดิฉันสไลด์สไลด์สไลด์โทรศัพท์ไปก็เจอ
เรื่องราวของน้อน น้อน น้อน น้อนเป็นภาษาวัยรุ่นจริงก็คือน้องนั่นแหละ
เรื่องของน้องที่เรียกว่าน้องเพราะว่ามันดูน่ารักตะมุตะมินะคะ
แต่ว่าที่เราพูดถึงน้อนหรือน้องในภาษาวัยรุ่นเนี่ยนะ
เป็นเรื่องของพุทธศิลป์หรือปฏิมากรรมที่เขาปั้นรูปร่างลักษณะต่างอยู่ในวัด
แล้วออกมามีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างจะแปลกแต่น่ารัก
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเรื่องราวต่างแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากในโลกโซเชียล
แต่บางคนก็อยากรู้ว่าจะมีที่มาที่ไปยังไง
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมมาฝากไปติดตามกันจ้า
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวที่กำลังถูกแชร์กันแบบสนั่นโซเชียลอยู่ตอนนี้
กับภาพพญานาคเวอร์ชันนอน

หิมพานมาสเมลโล
เรื่องราวนี้เกิดจากการที่โลกทวิตเตอร์
มีการแชร์ภาพงานปั้นพญานาคลักษณะคล้ายตัวการ์ตูน
ซึ่งดูแล้วน่ารักต่างจากงานปั้นพญานาคทั่วไป
งานนี้จึงทำให้ชาวเน็ตหลายคนนำเอาไปทำล้อเป็นการ์ตูน
พร้อมกับติดแฮชแท็กหิมพานมาสเมโล
จนกลายเป็นกระแสนั่นเองล่ะครับ
จากการสร้างสรรค์ของช่างปั้นท้องถิ่นภาคอีสาน

ว่างานปั้นลักษณะนี้มีให้เห็นตามวัดแถบภาคอีสานทั้งหมด

ทางด้านเฟซบุ๊คพุทธศาสนาและปรัชญา
ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานปั้นนี้ว่า
เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นโดยคนที่ไม่เคยเรียนศิลปะใดมาก่อน
การแสดงออกจึงไม่ได้ถูกแต่งแต้มด้วยความรู้ทางทฤษฎีศิลปะใด
ผลงานนั้นเลยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์
ตามจินตนาการที่ไม่ถูกเจือด้วยทฤษฎีศิลปะกระแสหลัก
จะมีความงามแบบบ้าน
ใสซื่อบริสุทธิ์ซึ่งสามารถอธิบายงานศิลปะลักษณะนี้ไว้หมดแล้ว
ศิลปะแบบนี้ถูกพบมากตามวัดโบราณที่อยู่ห่างไกลทางภาคอีสานและภาคเหนือ
ผู้สร้างสรรค์ศิลปะในวัดจึงไม่ใช่ช่างศิลป์ชั้นสูง

รวมกันสร้างผลงานต่างขึ้นมาด้วยพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา
และด้วยความน่ารักแบบตะมุตะมิของเหล่านอน
หลายคนจึงอยากรู้ว่าจริงแล้วน้อนคือตัวอะไรกันแน่
ทางเฟซบุ๊กหนังสือข้างบ้านจึงได้ไปรื้อหนังสือสัตว์หิมพาน
และสมุดภาพลายไทยชุดสัตว์หิมพานและนำข้อมูลมาบอกกัน
ตัวอย่างเช่นน้องมักกะระมีลักษณะหัวกลมตัวดูนูน
ตามนิยามคือเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่มีลักษณะของจอระเข้ฉลามโลมาตามตำราฮินดู
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงอธิบายว่า
มักกะระคือเหราแต่เป็นสายพันธุ์ย่อยเพราะเหราจะตัวยาว
ส่วนมักกะระจะตัวสั้น
และน้องมังกรบาบิโลนน้องเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่น่าจะเป็น
บรรพบุรุษมังกรหิมพานก็ว่าได้
ตามนิยามคือเป็นสัตว์ที่มีลำตัวยาวคล้ายงู
มีเกล็ดมีหงอนมีเขามีเท้า
หากใครอยากรู้จักน้องตัวอื่นเพิ่มเติม
ก็สามารถไปลองศึกษาค้นคว้าจากหนังสือกันได้นะครับ